เฉพาะข่าวต่อไปนี้ มันต่อเนื่องกับเหตุการณ์ที่มีทหารไปกราดยิงที่จังหวัดนครราชสีมาก็นำไปสู่การออกมาเรียกร้องของพรรคอนาคตใหม่ ค่ะ
ให้มีการปฏิรูปกองทัพรวมทั้งปัญหาที่เกิดขึ้นภายในกองทัพนะฮะ
แมนคนสำคัญที่ออกมาเรียกร้องเรื่องนี้ก็คือเป็นรองหัวหน้าพักอนาคตใหม่นะท่านพลโทพงศกรรอดชมพู
เรียกร้องให้มีการปฏิรูปกองทัพแต่สุดท้ายเจอกระแสตีกลับไป เพราะว่า
เขาเนี่ยเกษียณมาแล้วสี่ปีแต่ยังพักในบ้านพักในกองทัพ คือต้องบอกอย่างนี้ว่าส่วนใหญ่แล้วนายทหารที่เป็นยศสูงสูงยศนายพลนะคะ
เขาก็จะมีบ้านพักให้เป็นสวัสดิการเนาะแต่เมื่อคุณหมดหน้าที่หรือว่าเกษียณ
จากอายุราชการแล้วอะจริงแล้วเนี่ยมันต้องมันต้องย้ายออก
เพราะว่าคนที่เขาเข้าไปแทนที่เขาก็จำเป็นที่จะต้องมีสวัสดิการตรงนี้
ก็คือมีบ้านพักให้มันสะดวกสบายแล้วก็คล่องตัวกับการทำงานถูกต้อง
อันนี้คือประโยชน์ของของสวัสดิการเหล่านี้
ทีเนี้ยมันก็ยังมีหลายประเด็นที่คนพูดถึงกันว่าอุ้ย อยู่ได้จนตายอะ อืม
เกษียณไปก็เท่านั้นอะบ้านพักคือต้องสร้างใหม่อย่างเดียวอะ ถูกต้อง
แล้วคนใหม่มาก็ต้องไปเอาที่อื่นมาสร้างบ้านให้ใหม่
อะไรแบบนี้ปัญหามันก็ไม่จบไปสุดท้ายทำยังไงล่ะตัวเองก็ต้องขอลาออกจากกรรมการบริหารพรรคเพื่อแสดงความรับผิดชอบนะฮะ
พลโทพงศกรรอดชมพูนะฮะเป็นสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพักอนาคตใหม่ก็โพสต์เฟซบุ๊กชี้แจง
กรณีที่ไม่ย้ายออกจากบ้านพักนายทหารแม้จะเกษียณมาแล้วสี่ปี ในขณะที่ตัวเองเนี่ยโอ้โห
เป็นคีย์แมนคนสำคัญเลยกับพักอนาคตใหม่เนี่ยเรียกร้องให้มีการปฏิรูปกองทัพ

และขออภัยประชาชนต่อกรณีที่เกิดขึ้น
หวังว่าการแสดงความรับผิดชอบของพลโทพงศกร
จะเป็นการยืนยันความตั้งใจจริงของพัก

โดยพลโทพงศกรจะยังคงเป็นกำลังสำคัญ
ในสภาเพื่อผลักดันการปฏิรูปกองทัพต่อไป
เช่นเดียวกันกับนางสาวพันนิกาวานิชโคศกพักอนาคตใหม่
ก็ยืนยันว่าพักนั้นจะเดินหน้าปฏิรูปกองทัพต่อไปเช่นเดียวกัน
เรายืนยันนะคะว่านี่เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด
ในรอบร้อยปีที่จะมีการผลักดันให้เกิดการปฏิรูปกองทัพ

ประชาชน กระแสสังคม นายกรัฐมนตรี รวมถึงผู้บัญชาการทหารบก
ต่างก็เห็นตรงกันแล้วถึงความจำเป็นในการปฏิรูปกองทัพ
สังคายนากองทัพให้เกิดความเป็นธรรมโปร่งใสยิ่งขึ้น
ไปที่ทางด้านของผู้บัญชาการทหารบกบ้างนะครับ
วันนี้ทางด้านของพลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ครับ
ได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกับอธิบดีกรมธนารักษ์
ในโครงการจัดสวัสดิการในเชิงธุรกิจของกองทัพบก
เพื่อให้การใช้ที่ราชพัสดุของกองทัพบกนั้น
ที่ดินอาคารสิ่งปลูกสร้างเป็นไปตามระเบียบที่เกี่ยวข้อง
โดยมอบหมายให้พลเอกธิรวัตรบุญยวัฒน์เสนาธิการทหารบก

โดยระบุว่าการลงนามครั้งนี้เพื่อให้กองทัพบกนั้น

โดยแบ่งสัดส่วนการแบ่งรายได้ให้เป็นไปตามกฎหมายของกรมธนารักษ์
โดยจากการสำรวจเบื้องต้นพบว่ามีพื้นที่กว่าหนึ่งล้านไร่
ที่ต้องเข้าไปรับการตรวจสอบจากกรมธนารักษ์
จำนวนนี้ประมาณเจ็ดแสนไร่ถูกประชาชนบุกรุกไปแล้ว
การลงนามในครั้งนี้เนี่ยจึงครอบคลุม
การมอบอำนาจให้กับกรมธนารักษ์เข้าไปจัดสรรที่
ราชพัสดุด้วยการทำสัญญาเช่าระยะไม่เกินสามปี
อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าที่เกิดขึ้น
ซึ่งมันก็เกี่ยวข้องเชื่อมโยงมาจากเหตุกราดยิงที่โคราช
แล้วก็นำไปสู่การผลักดันในการปฏิรูปกองทัพต่อไปนะครับ